เราติดตามสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสามนะครับ
วันนี้เป็นแนวร่วมที่เขาใช้ชื่อว่าภาคีนิรนามเนี่ย
ปักหลักชุมนุมอยู่ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครถนนงามวงวาน
ผู้สื่อข่าวของเราคุณศักดิ์สิทธิ์คุณภูริพัฒน์อยู่ในพื้นที่นะฮะ
เดี๋ยวจะมีรายงานสดเข้ามานะครับแต่ว่าผมให้ท่านไปดูความเคลื่อนไหวล่าสุด
เมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย
ไผ่ดาวดินนะครับแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้ที่มาร่วมชุมนุมนะฮะ
เพิ่งขึ้นเวทีอ่านแถลงการนะครับแถลงการข้อเรียกร้อง
ของกลุ่มรัศดรหกสามนะครับที่วันนี้ภาคีนิรนามมาตั้งเวที
บอกว่าจะปักหลักค้างคืนอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
เขายื่นข้อเรียกร้องที่อ่านแถลงการบนเวทีเอาไว้ห้าข้อนะฮะ
อาจจะไปฟังก่อนนะฮะ เราจึงต้องการเรียกร้องให้รัฐบาลทำตามข้อเรียกร้องของคณะราษฎรและทำตามประชา
ชนผู้ที่ไม่อดทนกับรัฐบาลเผด็จการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปล่อยตัวเพื่อนเราโดยไม่มีเงื่อนไข ที่สำคัญคือนักสู้ไม่ควรอยู่ในคุก
ยุติการคุกคามประชาชน หยุดใช้กฎหมายปิดปาก และการคุกคามทุกรูปแบบ
ทั้งนี้ต้องยกเลิกการดำเนินคดีกับแกนนำและผู้ชุมนุมที่ผ่านมาด้วย สาม
วุฒิต้องลาออกภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา

ข้อสี่เนี่ยก็คือต้องเปิดทางให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามร่างที่ประชาชนเสนอ
โดยต้องปิดสวิตช์สวทันทีนะครับ
ข้อห้าก็คือเรื่องการปฏิรูปสถาบันนะครับ

วันนี้นะฮะเวทีตรงนี้หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยเรียกร้องห้าข้อนะครับ
ที่สำคัญก็คือกลุ่มรัศดรหกสามที่ชุมนุมกันอยู่ในวันนี้แล้วบอกว่าจะปักหลักค้างคืนนะครับ
บอกว่าข้อเรียกร้องต่างเนี่ยนะฮะที่ได้เรียกร้องไปนะครับ
รวมทั้งเรื่องการให้ปล่อยตัวเพื่อนของเขาที่ถูกควบคุมตัวไปนะครับ
ให้รัฐนะครับจะต้องผลักดันห้าข้อเรียกร้องที่ประกาศที่อ่านบนเวทีในครั้งนี้เนี่ย
ตามที่เขามุ่งหวังเนี่ยภายในเวลาสิบหกนาฬิกานะครับ
คือเขาขอให้มารวมตัวกันตั้งแต่สิบหกนาฬิกาวันนี้เป็นต้นไปนะฮะ
ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยนะครับบอกว่าเพื่อนไม่ออกเราไม่กลับนะครับ
แล้วข้อเรียกร้องต่างเนี่ยจะต้องเป็นผลนะครับหลังจากที่ได้ยื่นข้อเรียกร้องไป
อย่างเช่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสาม
ค่ะ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็คือพรุ่งนี้
หลังจากที่ไปยื่นหนังสือเอาไว้ที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
ใช่ค่ะก็เป็นการแถลงในช่วงเวลาประมาณสักทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะ
บนเวทีหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพหานครตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราก็ยังคงอยู่ในพื้นที่นะคะ
ทั้งคุณศักดิ์สิทธิ์ทั้งคุณภูริพัฒน์เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดล่าสุดกันก่อน
คุณภูริพัฒน์บุญนินคืออยู่หน้าเวทีเลยนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศล่าสุดจากคุณภูริพัฒน์เลยค่ะ

คุณผู้ชมครับกิจกรรม
กำลังเล่าถึงประสบการณ์ที่ตัวเองนั้นถูกจับกลุ่มตัว
เมื่อหลายวันที่ผ่านมารวมถึงประสบการณ์
ที่อยู่ภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพตลอดหลายวันที่ผ่านมา
แต่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมครับเป็นกิจกรรมของการแสดงวงดนตรี
เพื่อมวลชนให้กำลังใจและความสุขกับกลุ่มมวลชน
ที่อยู่บริเวณเวทีของผู้ชุมนุมด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่งตามกำหนดการแล้วนอกเหนือจากวงนี้
วงสามัญชนวงศรีราชาล็อกเกอร์
ที่จะมาขับกล่อมให้ผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านล่างของเวทีนั้นได้รับฟังด้วย
ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
มีการอ่านแถลงการของภาคีเครือข่ายนิรนามบนเวที
โดยนายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือภัยดาวดิน
เนื้อหาใจความสำคัญคือห้าข้อหลัก
คือหนึ่งปล่อยตัวแกนนำทั้งหมดภายในเรือนจำโดยไม่มีเงื่อนไข
ข้อสองคือยุติการคุกคามประชาชน
กเลิกการดำเนินคดีกับแกนนำและกลุ่มผู้ชุมนุม
ข้อสามนายกรัฐมนตรีนั้นต้องลาออกภายในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนี้
ข้อสี่เปิดทางให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลและต้องปิดสวิตช์สวทันที
และข้อห้าข้อสุดท้ายคือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งหากทั้งห้าข้อไม่ได้รับการตอบรับนั้น
จะมีการปักหลักด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปตลอด
และจะไม่มีการกลับบ้านอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมครับภายหลังจากการอ่านแถลงการนั้น
ตลอดของการตั้งเวทีนอกเหนือจากวงดนตรีแล้ว
ยังมีการสลับประสับเปลี่ยนด้วยการปราศัยของแกนนำจากกลุ่มต่าง

นอกเหนือจากจะโจมตีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้ว
วันนี้ยังมีการโจมตีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เหล่าแก่นนำบนเวทีบอกว่าเป็นริ้วล้อ

และเป็นทหารไม่เข้ามาบริหารบ้านเมือง
ซึ่งมีมวลชนที่มารับฟังนั้นปรบมือโหร้อง
ส่งเสียงดีใจเป็นระยะระยะด้วย
การชุมนุมในวันนี้ต้องการเรียกร้องให้กลุ่ม
ทางเจ้าหน้าที่นั้นปล่อยตัวผู้ที่ถูกคุมขัง
ทั้งแปดคนที่ยังคงเหลืออยู่ในเรือนจำ
คุมขังไว้ที่เรือนจำกลางเชียงใหม่
นายพระฤทธิวรักษ์เรือนจำพิเศษกรุงเทพนางสาวปรัสดาสิทธิจิระวัฒนกุล
นายพานุพงศ์จาดนอกนายปฏิวัติสาหร่ายแย้มนายสุรนาศแป้นประเสริฐ
นายเอกชัยหงกังวานนายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์
ซึ่งตัวของนายอานนท์นำพานั้นสารอุทธรณ์ให้ประกันตัวไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
แต่เจ้าตัวไม่ประสงค์ที่จะยื่นหลักทรัพย์ในการประกันตัวเพราะเกรงว่าตัวตัวเองนั้นจะต้องถูกอายัดไปดำเนินคดีต่อในพื้นที่สภอื่น
ทำให้ต้องสิ้นเปลืองหลักทรัพย์และที่สำคัญนั้นยังคงกลัวการถูกอุ้มหายด้วย
ไม่ขอออกจากเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่
คุณผู้ชมครับการปราศัยบนเวทีครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยสี่ภาคีเครือข่าย
คือกลุ่มคนคิดถึงเพื่อนภาคีเครือข่ายนิรนามเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี
และนนทบุรีปลดแอบในชื่อของกิจกรรมนอนแคมป์ไม่นอนคุก
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือน้องนัทจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
โดยณตอนนี้มีการตั้งเวทีปลาใสนี้เป็นเวทีถาวรแล้ว
ด้านหลังของเวทีนั้นเป็นเต็นต์อำนวยการ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าแผงสีเขียวที่ถูกตั้งนั้นถูกตั้งขึ้นเป็นเวทีอำนวยการแล้ว
และด้านหลังของแผงสีเขียวจะเป็นรถเข็นที่ขายอาหารขายขนมขายข้าวขายน้ำที่มาให้กับผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
เหนือจากด้านหลังเวทีแล้วด้านหน้าเวทีคุณผู้ชมครับซ้ายมือของผมผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ
ด้านซ้ายมือบริเวณด้านหน้าเวทีฝั่งที่ใกล้เคียงกับเต็นท์ของเต็นท์สวัสดิการนั้น
ด้านหลังจะเป็นที่นอนของกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะพักค้างคืนตลอดช่วงกลางคืนของวันนี้
รวมไปถึงช่วงต่อต่อไปหากข้อเสนอที่เรียกร้องนั้นไม่ได้รับการตอบรับจากรัฐบาลนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับการปลาใสของวันนี้ยังคงขับต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้ยังคงมีกลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำนั้นทยอยมาสมทบอย่างต่อเนื่อง
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะครับที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจากผู้สื่อข่าวเราอีกคนหนึ่งนะครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์จะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
มาดูภาพมุมสูงกันหน่อยนะครับตอนนี้เรายืนอยู่บนรถไทยรัฐทีวี
ตรงข้ามเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับบรรยากาศตอนนี้มวลชนเริ่มทยอยเดินทางมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ตกดึกก็เริ่มทยอยเดินทางกันมามีการประกาศทางเฟซบุ๊กทางออนไลน์
ให้ประชาชนที่อยู่ทางออนไลน์เดินทางมาที่หน้าเวทีนะครับเพื่อมาดูบรรยากาศสดแล้วก็มาร่วมนะครับ
ให้เพื่อนที่อยู่ด้านในออกมาได้เป็นกิจกรรมที่เริ่มตั้งแต่สิบหกนาฬิกานะครับ
ของกลุ่มนิรนามภาคีนิรนามนะครับที่ต้องการให้มวลชนมาปักหลักทำกิจกรรมนอนแคมป์ปักหลักกันที่นี่นะครับ
เพื่อต้องการให้เพื่อนที่อยู่ด้านในเรือนจำนั้นออกมาให้คุณผู้ชมดูภาพกว้างขณะนี้นะครับ
ก็จะเห็นได้ว่ามวลชนยังคงปักหลักนั่งฟังการปราศัยกันอยู่
ขณะเดียวกันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนฟุตบาทอยู่บนเกาะกลางนี้นะครับที่ยืนกันอยู่
นี่คือกลุ่มเด็กนักเรียนอาชีวะครับที่เดินทางมาเป็นกาดในครั้งนี้
มาดูแลความปลอดภัยกลุ่มมวลชนมาดูแลความปลอดภัยแกนนำที่อยู่ด้านในนะครับ
ขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมมองไปทางทางขวามือก็ จะเห็นว่ามีรถกระบะนะครับ
ที่เป็นรถเสบียงมีอาหารมีเครื่องดื่มนะครับ
ให้กับผู้ชุมนุมที่ต้องการจะกินข้าวจะดื่มน้ำก็สามารถมารับได้ตรงนี้ฟรีด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันเขยิบไปนิดนึงตรงนี้กลายเป็นตลาดนัดแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
เพราะว่ามีรถนะฮะรถลูกชิ้นรถน้ำรถอาหารมาจอดขายกันจำนวนมาก
มวลชนที่มาตรงนี้นะครับก็แวะมาซื้อของมากินข้าว
แล้วก็กลับมานั่งชุมนุมกันต่อนี่เป็นบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นขณะนี้นะครับ
ตกดึกก็เริ่มทยอยเดินทางกันมาเรื่อย
ขณะเดียวกันประชาชนถ้าต้องการที่จะข้ามฝั่งถนนรถตรงนี้
ฝั่งถนนงามวงวานที่มุ่งหน้าไปยังเกษตรเนี่ยนะครับ
ยังคงมีรถถ้ามวลชนต้องการจะข้ามผ่าน
ก็จะมีกลุ่มเด็กนักเรียนอาชีวะนี่แหละครับคุณผู้ชม
จะคอยหยุดรถแล้วก็พามวลชนพาประชาชนเดินข้ามฝั่งไป
ไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือว่าประชาชนทั่วไปก็จะช่วยกันยกกันไป
ส่วนถนนตรงนี้รถยังคงสัญจรตามปกตินะครับ
แต่ฝั่งงามวงวานมุ่งหน้าแยกพงเพชรขณะนี้
ปิดการจราจรแล้วเพราะว่ามวลชนได้มานั่งอยู่บนถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็บอกว่าจะปักหลักตรงนี้ไปอีกนานนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศขณะนี้คุณผู้ชมดู
ยังมีการปราศัยสลับกับดนตรีอย่างต่อเนื่อง
ส่วนคุณแอมมี่นะครับแอมมี่
ยังคงอยู่ด้านในคาดว่าดึกก็คงจะออกมาร้องเพลงให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมได้ฟังกัน
นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้ณเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็ยังคงมีมวลชนยังคงนั่งปักหลักแล้วก็รอฟังการปราศัยอยู่
บางส่วนถ้าคุณผู้ชมดูไกลนะครับด้านในบริเวณตรงรั้วของเรือนจำก็จะเห็นว่ามีการตั้งนะครับ
มีเสือมีมวลชนบางส่วนเริ่มที่จะขึ้นไปบนฟุตบาท
แล้วก็จับจองพื้นที่เพื่อจะนอนปักหลักค้างคืนบริเวณนี้ด้วย
ขณะเดียวกันห้องน้ำห้องท่านะครับคุณผู้ชม
ก็มีจอดอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ชุมนุมนะครับ
เพื่อที่จะให้ผู้ชุมนุมได้เดินทางไป ใช้ห้องน้ำได้อย่างสะดวกสบาย
ขณะเดียวกันเขยิบออกไปฝั่งซ้ายมือก็มีร้านค้า ต่างอีกเช่นเดียวกันนะครับ
ฝั่งซ้ายก็สามารถหาของกินได้ฝั่งขวาก็สามารถหาของกินได้

ตอนนี้ก็มีรถต่างเป็นรถข้าวรถน้ำที่จะคอยมาซัพพอร์ตกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ตลอดทั้งคืนและคาดว่ายังคงปักหลักอย่างนี้ต่อไป
เพราะว่าภัยดาวดินได้ประกาศชัดบนเวทีแล้วล่ะครับคุณผู้ชมว่าจะปักหลักตรงนี้ต่อไป
จนกว่าจะได้ข้อเรียกร้องทั้งหมดนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องรอดูนะครับว่าตลอดทั้งคืนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ภาพรวมทั้งหมดของการชุมนุมวันนี้ถือได้ว่าเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อยนะครับ

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครครับ